อบตมหาสนุก
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ

และช่วงนี้นะครับช่วงอบตขอปรุง
อบตขอปรุง
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาของความอร่อยที่มาเสิร์ฟได้บ่อยไม่มีเบื่อครับ
กับช่วงอบตขอปรุง
เป็นการแข่งขันการทำอาหารของแม่ทั้งสองทีมครับ
และเมนูอาหารที่เรานำมาแข่งขันกันในวันนี้เนี่ยทั้งสองทีม
แข่งขันกันทำแกงบอลเมนูพื้นบ้านที่แม่แม่ทั้งสองทีมนะครับ
เขาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
เราจึงขอเพิ่มดีกรีความยากด้วยพื้นฐานของคำว่าที่สุด
หากทีมไหนทำได้แบบที่สุดของที่สุด
ก็รับไปเลยครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทจากทางรายการ
คณะกรรมการของเราในวันนี้นะครับผม
เอาไหมทำ

อาจารย์เรื่องแกงบอลเนี่ยอาจารย์ทำเป็นป่ะ

ถ้าชิมรู้เลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยใช่ไหมครับท่านนายก

เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกานะครับผม

เพื่อความเป็นอินเตอร์ของเรานะครับ

โรงเรียนเบญจมราชูทิศ
จังหวัดราชบุรีได้หนึ่งปี

แล้วก็มีเมียที่นี่แปดคน

เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน

เขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้คุณตั๊กช่วย

ไม่เข้าใจนะฮะ อะอะยาวแล้ว

เพื่อกรรมการของเราเป็น

ชิมได้เข้าใจนิดหน่อย ฉะนั้น ครับ

ในชื่อว่าแกงบอนไทยสไตล์

กติกาการแข่งขันนั้นมีอยู่ว่า
ให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
แข่งขันกันทำแกงบอล

แกงบอลบ้านๆเนี่ยครับจะกลายเป็น

เขามีตัวช่วยครับ

สีฟ้าและสีส้ม
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะทุกผู้ชม
น้องพลอยครับผมค่ะ

อายุรวมกันมากกว่า
จังหวัดราชบุรีอีกนะครับ

แม่แกงบอลทำมากี่ปีแล้ว

ตั้งแต่สาวๆก็ทำเลยไหม

แล้วชัดเจนไหมล่ะพี่ลิงขา เฮ้ย

เรียกย่าก็ได้ อ๋อ เรียกคุณย่า
คิดว่าจะชนะไหมครับ อ๋อล้านเปอร์เซ็นต์ ล้
ร์เซ็ นต์ ต่อไปมาดูทีมสีเซ็นต์ค่ะ เออ
สีฟ้าบ้าง

แม่บอกรอพี่ลิงมานานแล้ว

บ้านนี้คือทั้งครอบครัวเลย

ฝั่งนี้ ทั้งห้าท่านฮะเป็นไรฮะ

เอาโอเค คิดว่า จะชนะไหมครับค่ะ ครับ

เอาล่ะมาดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างขอโทษนิดนึงฮะ ค่ะ

มีกระชายนะคะน้ำปลา ครับ ปลา

น้ำตาลปี๊บ มะขามเปียก มะขาม เปียก

เฟตตูชินี่ สปาเก อ่า สปาเกตตี้

ทีนี้มาถึงแกงบอลเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้

เหมือนคล้ายๆแกงสายบัวเนาะอ่า

แล้วก็มีพวกปลาเอามาทำให้เหมือนคล้ายๆน้ำยาอย่างนั้นใช่ไหม

นี่มีปลาเค็ม ใช่ไหม มีปลาเค็มมีปลาทูมันนะคะ

อินทรีย์ด้วย ไม่ไม่ค่ะ คือให้เลือก ให้แม่ แม่เลือก อ๋อเขาต้องใช้ทั้งหมดเลยแล้ว แต่จะ
อะไร สูตรใครสูตรมันอ๋อ สูตรใคร
แล้วบอลน่ะบอลน่ะ นี่แหละค่ะคือภารกิจที่เรา
เราจะต้องไปหาต้นบอนกันในวันนี้ค่ะพี่ ลิง โอเคงั้นเดี๋ยว
ให้น้องพลอยนะครับ พาทีมไปหาต้นบอนขอตัวแทนสองคนครับ
ขอตัวแทนมาหน่อยจ้า พร้อมนะครับที่จะไปตัดบอล

ภารกิจชิดจอขอปรุงของเราในวันนี้ครับ
นั่นก็คือการตามหาต้นบอนนี่แหละครับ
พืชล้มลุกที่มีลำต้นใต้ดิน
ก้านและใบยาวชูสูงขึ้นจากดิน
ใบขนาดใหญ่คล้ายรูปหัวใจหรือหัวลูกศร
พบได้ตามแหล่งน้ำอย่างที่แม่แม่พาเรามาที่นี่นี่แหละครับ
ช้าๆระวังระวังระวัง

น้ำลึกแม่บอกว่าลงไปไม่ได้นะคะต้องเอาแค่แบบ ขอบตรงตะหลิ่งเท่านั้น
และที่สำคัญนะคะแม่ฝากกำชับมาว่าห้ามถามว่าตัดต้นบอนแล้วจะคันไหม
บอกว่าเป็นการถือเคล็ดเป็นเรื่องความเชื่อค่ะว่าห้ามถาม
เพราะไม่งั้นพอเวลาตัดขึ้นมาแล้วมันจะคันจริง
ใช่แล้วล่ะครับถ้าพูดถึงต้นบอนเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกคันขึ้นมาทีเดียวใช่ไหมล่ะครับ
ก็เพราะว่าก้านและยางของมันเนี่ยครับมีสารแคลเซียมออกซาเลตที่จะทำให้ผิวหนังของเราระคายเคืองได้นั่นเองล่ะครับ
แต่ที่เห็นแม่แม่เขาตัดบอนกันได้เนี่ยก็เพราะว่าความชำนาญและความคุ้นชินนั่นเองล่ะครับ
ต้นใหญ่เท่าขาจริงๆครับคุณผู้ชมว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเราหันไปดูทีมสีฟ้ากันบ้างดีกว่านะ
ก่อนนะคะเพื่อเอาไปแกง เฮ้ยถึงก็ต้องไหว้กันก่อนเลยล่ะครับเนี่ย
เมื่อกี้ถามนิดนึงสิตอนที่ทำพิธีก่อนที่จะลงไปตัดต้นบอนมัน

คือที่ไหว้เมื่อกี้นี่เพื่อที่จะขออนุญาต
ตัดต้นบอนเอาไปทำแกงบอนพอกินแล้วก็จะมีโชคมีลาบเสริมสิริมงคลอย่างนี้เหรอ
ลับแบบนี้ก็มีด้วยล่ะครับเนี่ย
ว่าแต่ตอนนี้แม่แม่ทีมสีฟ้าเนี่ยเขาตัดบอลไปถึงไหนแล้วจ๊ะ

แม่ แม่จ๋า
ขี้เล่นนะเนี่ยเราเนี่ย
ทีมงานว่าเจอทองกลางดงบอนแบบนี้เนี่ย
พี่ตากล้องของผมเนี่ยแทบทิ้งกล้องไป
ตัดบอนกันทีเดียวเลยล่ะครับ เมื่อได้บอน
ตามที่ต้องการแล้วก็ต้องรีบนำบอนที่ได้กลับไป
ให้เพื่อนร่วมทีมเพื่อแข่งขันเกมที่มีชื่อว่า

ครับ